โอ้โหมาดิฉันก็แอบซูมอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ได้ดูความสั้นเดี๋ยวนี้ใบเตยเขาไม่ใส่สั้นแล้ว

ต้องบอกเลยว่าแม้แต่ว่าจะมีกระแสด้านลบอะไรก็ตาม
แต่ว่าตอนนี้เธอเหมือนเป็นเทียบชั้นซุปตาชมพู่อารยาแล้วนะ
เพราะว่าเธอเป็นสาวแฟชั่นตัวแม่แล้วนะคะ โฟกัสฉันอยู่ที่อีกคนนึงเลย

ต้องบอกว่าออกอาการปลื้มจนหน้าบานเลยนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งนุ่งสั้นเสมอหู
ใบเตยสุธีวันหรือว่าใบเตยอาสยามค่ะ
สำรวจความคิดเห็นประชาชนคนดังที่ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่น
โดยครั้งนี้เนี่ยสาวใบเตยรั้งมาเป็นอันดับห้าค่ะ
ต่อจากใครต่อจากแฟชั่นนิสต้าคนดังอย่างชมพู่อารยา

แล้วก็เจ้าหญิงวงการบันเทิงอย่างคุณแอนทองประสม

นักร้องสาวก็บอกว่ารู้สึกเป็นปลื้มนะ

พร้อมกับออกตัวด้วยว่าก็เตยก็เป็นเตยค่ะ

แล้วก็เลือกแต่งตัวให้ถูกการละเทศ

เราไม่นึกเลยว่าการแต่งตัว
หรือว่าทุกอย่างในชีวิตเราจะทรงอิทธิพลกับ
กับประชาชนคนไทยขนาดนี้
ก็ยิ่งได้แบบเห็นอันดับหนึ่งเป็นพี่ชมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือคนที่เราดูการแต่งตัวดูทุกอย่าง
การวางตัวทุกอย่างของเขาทุกวัน

แต่ว่าก็คงแค่ให้มันหลากหลาย
ให้เป็นมีความเป็นแฟชั่นมีความเป็นหลากหลายสไตล์
ก็ต้องสั้นเอ็กเอ็กซ์คือคือปิดบนเปิดล่างเปิดล่างปิดบน

ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาที่เราไปเมืองนอกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็แต่งตัวแบบจัดเต็มไปอะไรอย่างนี้
มันก็เลยทำให้ตอนนั้นก็กระแส
เขาเรียกว่าวิภาควิจารณ์ค่อนข้างไปในทางที่ดี
แล้วทุกคนก็ชอบสไตล์การแต่งตัวของเรา อืมต้องบอกว่าหลังๆมาใบเตยเน้นแบรนด์เหมือนกันนะ ต้องดูหัวจดเท้านะนางไม่ธรรมดานะอ้าวส่วนผลงานเพลงล่า ใช่
สุดค่ะ กรุบกรุบเหมือนจะเงียบแบบกริบกริบอยู่เหมือนกันนะเ พลงนี้ เคี้ยวกรุบกรุบเพลงสื่อประมาณว่าเออผู้ชายน่ากินเหมือนเคี้ยวกรุบกรุบเหมือนขนมว่า เพลงนางนะบอกว่าไม่เปรี้ยงเท่าที่ควรค่ะถ้าเทียบกับเพลงก่อนหน้านี้นะคะโด่งดังไปทั่วเมืองแต่ว่าเพลงนี้มันเงียบเออนักร้องสั้นเสมอหูก็ยอมรับนะว่า ค่ะ กรุบกรุบเคี้ยวอะไรนะคุณเหรอ เออ

เป็นเฉพาะกลุ่มมากขึ้นอะดนตรีมันล้ำสมัยเกินไปอ้าวแล้วก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่ามองเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เจ้าตัวเนี่ยได้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อแฟนเพลงก็คุ้มค่าแล้วค่ะ
มามันคือใจรักมันคืองานที่เราชอบเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงเราก็เราก็แฮปปี้มีอะไรเท่าแน่นอกอีกแล้วค่ะทำเพลงมานะวันนี้เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างการโปรโมทด้วยเพลง
คนที่ featuring ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันช่วงนั้นมันเป็นยุคของของแน่นอกอะคือทุกคนก็ชอบนะคะเอาจริงๆแล้ว
แต่เพียงแค่ ใบเตยมองว่ามันอาจจะต้องเป็นกลุ่มตลาดอะไรอย่างนี้ค่ะที่
ที่เขาชอบในสไตล์แบบนี้จริง

เหมือนเจอขนมถุงโตกว่าใครถ้าได้ฉีกถุง
แต่คือประเด็นคือเพลงนี้ถ้าพูดจริงนะ

และที่สำคัญคือเพลงนี้เธอเปลี่ยนลุคหลายลุคไง

จะเคี้ยวหนุบมันคงจะเคี้ยวกรุบ
เอาไปหาฟังดูแล้วกันเพิ่มยอดวิวเขาหน่อย